ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปกินด้วยเพราะว่าเขาการันตีว่าอร่อยมาก
ข้าวหลามค่ะแล้วข้าวหลามเจ้านี้นะคุณเป็นสูตรพิเศษเลยค่ะ
ที่วิศวกรเป็นคนทำไปดูกันว่าข้าวหลามวิศวกรน่าทานขนาดไหน
ต้องมีการวัดสัดส่วนที่พอเหมาะพอดีของกระบอกข้าวหลามด้วยไหม
ลูกค้าลูกขายมากมายทีเดียวนะคะเพราะว่ารสชาติเนี่ยหวานนิดเข้มหน่อยแล้วก็หอมมัน
ว่ากันว่าใครได้ชิมแล้วเนี่ยต้องกลับมาซื้ออีกทุกรายเลยคุณ
เขาขายกันอยู่ที่ตำบลเขาดินอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
และที่บอกว่าเป็นข้าวหลามวิศวกรก็เพราะว่าคนทำมาแล้วค่ะ
เป็นวิศวกรแต่งงไหมล่ะว่าแบบอ้าวเป็นวิศวกรอยู่ดีทำไมอะ

เราก็เลยไปคุยกับคุณนัทชัยสอนศรีนะคะ
ก็เล่าประวัติให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะเคยทำงานเป็นวิศวกรมาห้าปี
แล้วก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่อยากจะเป็นลูกน้องใคร
หลังจากนั้นก็เลยคิดจะขายข้าวหลามเลยไปเรียนเลยนะ
ไปเรียนทำข้าวหลามจากหนองมนชนบุรีเลยค่ะคุณ
จริงจังขนาดนั้นน่ะแล้วก็ขายมานานกว่าสี่ปีแล้วค่ะ
เราก็มาปรับปรุงเองแต่ตามรสชาติที่ลูกค้าต้องการอะ
ผมก็ลดน้ำตาลจากหนองมนนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มกะทิมานิดหน่อยเพิ่มกะทิเพิ่มเกลือ
นี่ไงมีการปรับสูตรให้เป็นของตัวเอง
ลดน้ำตาลนิดนึงบางคนบอกว่าหวานเกินพี่เดี๋ยวเบาหวานจะขึ้นตา
บางคนบอกว่าชอบแบบว่าเค็มมัน
ก็เพิ่มก็เลยปรับปรุงสูตรนิดนึง
ใช่แล้วก็ไม่แค่นั้นนะวัตถุดิบเนี่ยก็ใส่ใจมากเป็นพิเศษด้วยเหมือนกัน
อย่างมะพร้าวค่ะก็จะสั่งตรงมาจากทัพสแก่ประจวบคิริขันเท่านั้นเลยนะ
เพราะพี่เขาบอกว่ามะพร้าวที่นั่นนะมันมีความมันกำลังดี

ส่วนกระบอกไม้ไผ่ก็ต้องสั่งจากกาญจนบุรีด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีเนื้อที่แข็งแรงกว่านะคะมีคุณสมบัติพิเศษกว่าด้วย
เรียกว่าใส่ใจทุกขั้นตอนการทำจริง
เสร็จแล้วเนี่ยพี่นัทชัยก็จะส่งขายให้กับลูกค้าที่ทุกวันนี้นะ
ออเดอร์เข้ามากว่าหกร้อยกระบอกทุกวันคุณชนะคุณใบตอง
คุณผู้ชมเห็นแล้วยังอยากกินเลยคุณนิวนาว ใช่

ไลน์มาบอกว่าว้าวข้าวหลามวิศวกรน่าทานจังเลยค่ะ

กำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยมันคล้ายข้าวหลามช็อตที่เป็นช็อตนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหม

ย่อส่วนย่อขนาดจากข้าวหลามยาวเนี่ยให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียว
เขาบอกว่าบางทีมันยาวมันทานไม่หมดมันทานยากด้วย
แล้วมันเป็นช็อตแล้วมันอิ่มกำลังดี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางคนชอบกินเฉพาะตรงส่วนมันตรงหน้ามัน

ค่ะก็ตักง่ายทานกันแบบไม่เสียของทิ้งด้วยนี่นะ
แล้วพี่เขาบอกว่านอกจากการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีแล้วความสดใหม่ความสะอาดสะอ้านเนี่ยก็ใส่ใจเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่มีการทำค้างคืนอย่างแน่นอน
เผากันแบบนี้ทุกวันคุณผู้ชมใครที่สนใจนะพี่เขาขายอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาอำเภอบางปะกงไปถามหากันได้เลย
ข้าวหลามวิศวกรขายดิบขายดีเลยตอนนี้นะคะแต่ว่าเรื่องราวความรู้ของวิศวกรพี่เขาไม่ทิ้งหรอกคุณสังเกตไหม
พวกตรงพวกเตาอะไรอย่างนี้คนที่เป็นวิศวกรเขาจะมีความเป๊ะมีความแม่นยำอยู่ใช้ศาสตร์และศิลป์ผสมผสานลงตัว
กระบอกข้าวหลามมาอย่างดีว่ากระบอกเท่านี้ใช้ความร้อนไฟเท่านี้สุกพอดีอะไรแบบนี้ อะแดปนะ
และใช้ความรู้ร่วมกันด้วยเนี่ยค่ะสุดยอดเลยนะใครผ่านไปฉะเชิงเทราอย่าลืมนะข้าวหลามวิศวกรเขาก็เป็นของดีของเด็ดเหมือนกัน ค่ะ